เอาล่ะคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านตอนนี้อร่อยอยู่กับขนมไหว้พระจันทร์กันใช่ไหมคะ
หลายคนชื่นชอบนะ แล้วแพ็กเกจจิ้งล่าสุดเห็นคนแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมาก ชอบ
ทีนี้แต่ว่าวันนี้ที่จะพาไปดูเนี่ยพาไปดูบรรยากาศเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่เวียดนามกันหน่อยค่ะ
เป็นการชมพระจันทร์เต็มดวงสวยงามในคืนวันเพ็ญเดือนแปดประเทศจีนด้วยมีสองที่เลย
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะชาวจีนทั่วทุกสารทิศเลย
พร้อมใจการร่วมชมพระจันทร์เต็มดวงสวยงามในคืนไหว้พระจันทร์ปีนี้
โดยบรรยากาศที่กำแพงเมืองจีนบริเวณเมืองชิงหวงเต่ามณฑลเหอเป่ยเนี่ยนะคะ
ประชาชนเขาก็ไปกันแน่นเลยไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน
ส่วนที่กุ้ยลินในเขตปกครองตนเองกวางศรีจ้วงค่ะ
นักท่องเที่ยวแห่ชมความงามของแสงจันทร์สะท้อนลงไปในแม่น้ำ
มีฉากหอคอยสุริยันจันทราตรงานสวยงามอยู่ด้านหลังด้วยคุณดูสิ

ไปต่อที่ปากกิ่งค่ะเป็นภาพของพระจันทร์สวยงาม
มองจากบริเวณสวนสาธารณะเป่ยไห่
แล้วก็อีกหลายสถานที่อย่างในเมืองเหลียนหยวนกัง
ก็มีการจุดดอกไม้ไฟเพิ่มความตระการตา
ให้กับท้องฟ้ายามค่ำคืนไปอีก
ฟ้าเขามืดสนิทเลยนะคุณจันทร์เต็มดวง
ส่วนนี้เป็นบรรยากาศขบวนแห่โคมไฟขนาดยักษ์รูปสัตว์
ตัวการ์ตูนแล้วก็เฮลิคอปเตอร์กว่าหนึ่งร้อยโคม
ในงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่เมืองเตวียนกวางทางตอนเหนือของเวียดนามค่ะ
สวยมากเลยปีนี้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวหลายพันคนนะคะ
ที่เข้ามาชมความสวยงามอุ้ยนี่ตั๊กกะแตนเหรอคุณ
อืม โหเก่งนะทำเป็นโคมไฟแบบนี้เป็นพิธีการแห่
โดยเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่เวียดนามเนี่ยเขาจะจัดขึ้นคืนวันเพ็ญเดือน

เอ้ยน่ารักเดินด้วยอะ
ตอนแรกนึกว่าเขายืนนิ่งนี่มีนกเหยี่ยวใช่ไหม
แล้วตัวขวาคืออะไรอะ ต้นไม้เหรอ
ก็เป็นรูปทรงหลากหลาย
บอกมีทั้งสัตว์ทั้งตัวการ์ตูนเนี่ยปลาคาฟปลาปลาคาร์ฟเนาะ
ปลามังกรเขาเรียกว่าปลาอะไรปลาคาร์ฟใช่ไหมคุณ

เออปลามังกร เขาบอกว่างานที่เวียดนามเนี่ย
เขาจะจัดกันตามปฏิทินจันทรคติติดต่อกันสามวันเต็มเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลแล้ว
ตามความเชื่อของชาวเวียดนามเขาบอกว่า
เทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นการแสดงความเคารพยกย่องต่อดวงจันทร์
แล้วก็เป็นการอธิษฐานขอพรให้พืชผลการเกษตรอุดมสมบูรณ์ด้วย

เอามีคนนั่งอยู่ข้างในด้วยค่ะนี่ตัวการ์ตูนชอบที่เขาเดินอะ
เขาไม่ได้แห่กันแบบยืนนิ่ง